เรื่องของสัตว์เลี้ยงที่คนนิยมเลี้ยงกันก็คือเจ้าน้องหมา
หมาเนี่ยมันเป็นสัตว์แสนรู้มันเป็นสัตว์ที่มีนิสัยชอบเล่นมีนิสัยขี้อ้อน
แล้วถ้าเกิดคุณเลี้ยงหมารวมกันหลายตัวอย่างนี้โอ้โหความบันเทิงเกิดแน่นอน
แต่ดิฉันจะพาไปดูหน่อยว่าเจ้าหมาตัวเนี้ยเวลามันจะอ้อนเจ้าของแล้วมันอยากรู้ว่าเจ้าของจะสนใจห่วงใยมันขนาดไหนมันจะทำแบบไหนไปดูค่ะ
โอ้ย เดชบุญ

แล้วเพื่อนอยากเล่นด้วยอะ เพื่อนไอ้สีขาวมาแล้วสองตัว
เฮ้ยเพื่อนดูอะไรอยู่ กระโดดพลวดดูด้วย
กระโดดขึ้นมาดันตูด ไอ้สีน้ำตาล
ไหล ล่วงสิไม่ได้ไหล

แต่มันล่วงบับลงมาบนเบาะยางอะอย่างไวอะ
เหมือนกู้ภัยเอามารองทันอะนึกออกไหม เด้งเป็นลูกชิ้นเลย
ลูกชิ้นอะไรเด้งขนาดนี้
นี่ถ้าไม่มีไอ้สระ ยางนี่จะยังไง นะเนี่ย คุณ แล้วคุณรู้ป่ะว่าแบบ
อีกสองตัวมันต้องทำหน้ายังไงอะเวลามันเห็นเพื่อนตกลงไป
สนุกไหมเพื่อน เอาใหม่เอาใหม่ไหมแล้วตัวเนี้ย
ความบันเทิงคือวิ่งขึ้นบันไดไปไหม
เหมือนจะกลับไปอีก จะไปหาเพื่อนจะไปเล่าความรู้สึกให้ฟัง
ผัดกันบ้างทีนายบ้างนะ เออ ลองไหมล่ะ โอ๊ยหัวใจจะวาย
โชคดีมากเลยมันมีตรงนี้รองรับอยู่

เจ้าของจะทำหน้ายังไงตอนเห็นคุณคุณ
จริงตกใจนะ
แล้วต้องไปเปิดภาพจากกล้องข้างล่างต่อ

ตายใจหายใจความขวัญเอ้ยขวัญมาลูกมา